คุณผู้ชมมาต่อคราวนี้อย่างที่ขึ้นข้างหลังของเราทั้งสามคน
ล่าไอ้เยี่ยมฟันหัวแม่ค้าต่อหน้าลูกสองขวบ
บุกเข้าไปไปหาผู้หญิงคนนี้
เข้าไปฟันถึงในบ้านของเขาต่อหน้าลูกแล้วบอกว่านายสั่งมา
และดูสภาพผู้หญิงคนนี้อยู่ข้างหลังเราสภาพเป็นแบบนี้ไปดูเหตุการณ์นี้
เหตุการณ์นี้ผู้เสียหายคนเจ็บเนี่ยคือนางสาวพรพิมลหุ่นพ่วงหรือว่าคุณแนนอายุ ยี่สิบเก้า
เจ้าของร้านเค้กเค้กสุขใจครับอยู่ที่ตาคีนครสวรรค์
สภาพต้องพันเอาผ้ามาพันแบบนี้บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน
คนร้ายสองคนเข้ามาที่ร้านแล้วถามเขาพูดอย่างนี้นะผมขออ่านตามนี้นะ
มึงไปทำอะไรพี่ตำพี่ตำเขาสั่งกูมานี่พูดอย่างนี้จากนั้นเนี่ยลงมือทำร้ายต่อหน้าลูก
และลูกนอนอยู่ในบ้าน ในร้านแล้วดูหัวเธอสิ คุณ หัวเนี่ยคือเรียกว่าหัวแบะเลยนะ เออ
แล้วเด็กสองขวบเห็นภาพแบบนี้มันสมควรหรือเปล่านะฮะคือเธอเองบอกว่าเธอก็พยายามสู้นะ
เพราะว่าเห็นคนร้ายที่เป็นผู้ชายตัวเล็กกว่าไงแต่คนร้ายอีกคนที่อยู่นอกร้านมาช่วย
ช่วยใช้มีดฟันที่หัวเธอ แล้วยังมีการถอดหมวกกันน็อกออกมาฟาดเธออีก
ผู้ชายสองคนนะทำร้ายผู้หญิงนะหลังจากนั้นคนร้ายหลบหนีไป
เธอเองก็พยายามตามแต่มันก็ไม่ทันหรอกครับ

แนนแล้วสาเหตุที่เข้ามาทำร้ายแนนมันคือเกิดจากอะไร
บอกว่าน่าจะเกิดจากสองอาทิตย์ก่อนเนี่ยมีรถมาจอดหน้าร้านทำเค้ก
แล้วก็เอาเค้กประมาณสักหนึ่งร้อยปอนด์วางไว้หน้าร้าน
เลยทำให้เขาบอกว่ารถติดมาก
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งลงจากรถ
แล้วบอกให้ตัวเองย้ายรถไป

แต่เห็นว่าใกล้จะเสร็จแล้วก็เลยไม่ได้ย้ายรถนะฮะ
ทีนี้แฟนของผู้ชายเนี่ยมาต่อว่า
จนมีการปะทะคารมกันด่าทอท้าทายกันถึงขั้น
กับมีการถอดแมทออกมาแล้วบอกว่าจำหน้าไว้ให้ดีนะ
เขาอยู่ตาคี อยู่ตาคีเซ็นเตอร์ตาคีเซ็นเตอร์มันคือตลาดไง ท้าทายสุด
เธอก็โต้กลับว่าแล้วทำไมฉันก็อยู่ของฉันตรงนี้แหละ เอาสิ
สุดท้ายเธอคิดว่ามันน่าจะเกิดจากเรื่องนั้น

พูดว่านี่มึงจำหน้าไว้ผู้หญิงก็ดึงแมสบอกมึงจำหน้ากูไว้อยู่ตาฮีเซ็นเตอร์พูดอย่างนี้ ใช่หนูบอกว่ากูก็อยู่ตรงนี้แหละหนูก็บอกเขาอย่างนี้อืมเขาบอกมึงเก็บปากข้าวเหอะเงี้ยเหมือนเขาก็พูดคำหยาบหนูก็หยาบใส่เขาเงี้ยเขาก็หนูก็เดินกลับมาร้านเขาก็ขับรถไป ก็จนเรื่องเงียบไปสักพักหนึ่งแล้วอะค่ะ จนมาวันเนี้ยมี
ผู้ชายสมวกกันน็อกเดินมาถามว่าแนนอยู่ไหมหนูได้ยินหนูก็เลยเดินออกมาดู
หนูยืนอยู่ตรงหน้าห้องอะค่ะเขาเดินเข้าไปจากข้างในแล้ว แล้วเขาบอกว่ามึงมึงพูดอะไรมึงพูดอะไรพี่ตั้มมึงทำอะไรพี่ตั้มเขาให้กู
มึงพูดอะไรพูดอย่างนี้หนูบอกตั้มไหนแล้ว

คือสองอาทิตย์ก่อนแนนไปจอดรถหน้าร้านตัวเอง
เพื่อเอาเค้กหนึ่งร้อยปอนด์ลงจากรถ

แล้วรถที่ติดอยู่ลงมาบอกให้แนนขยับรถหน่อย

ประมาณนั้นก็เลยเกิดการโต้เถียงกัน

อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานของแนนนะฮะ
เธอบอกว่าญาติญาตินึกขึ้นได้เหมือนกันว่า สามสี่ วันก่อนเกิดเหตุนะ
มีผู้ชายสองคนขี่รถมาวนเวียนอยู่หน้าบ้านหลายรอบเหมือนกัน

ใช่สองคนนี้หรือเปล่ายังไม่รู้นะ
แต่เธอเนี่ยไม่ได้นอนที่บ้านหลังนี้ไงไปนอนที่ร้าน
ก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดก็เห็นชัดเจนนะครับว่า

แล้วเป็นคนเดียวกันกับที่เอามีดมาฟันเธอ

ล่าสุดไปแจ้งความแล้วกับสภ.ตาคีให้ตำรวจติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้ นะครับ อื ม